สุพนัทไปแล้วมาที่ธัญญาอาสยามบ้างคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนคงคิดนะว่าเธอเพิ่งวันเกิดไปเบนเจอร์เพศพอดี
ไหนจะเลิกลากับแฟนอีกอุ้ยนี่เธอเข้าเบนเจอร์เพศหรือเปล่าคุณผู้ชม
เธออาจจะโศกเศร้าคล้าน้ำตาแต่ไม่เลยจ้ะ
ล่าสุดนะบอกพี่ค่ะหนูว่างานปังมาก

ถูกต้องไปกับคู่หูนางลาล่า
จริงวันเกิดเสร็จปุ๊บงานปังเลย

ผ่านวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีหมาดเลย
เรียกว่าเป็นสาวโสดสวยแซ่บรับเบนเจอร์เพศไปเลยดีกว่า
แล้วพอพูดถึงเบนเจอร์เพศหลายคนก็เป็นห่วงไม่ได้ว่าโอ๊ย
ธัญญาจ๋าจะไปเจออะไรที่มันไม่ดีไม่ดีมาบ้างไหม

ทั้งเบนเจอร์เพศทั้งแฟนเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งเงินนะแต่ว่าทั้งเงินทั้งงานเนี่ยมันไหลมาเทมาพี่
เออตัวน้องธัญญาเองก็เชื่อนะคะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะผ่านมานะเธอเนี่ย
มันทำบุญมาโดยตลอดก็เลยไม่ได้เจอเรื่องร้ายแรงอะไรค่ะ
วันเกิดปีนี้ขออยู่กับครอบครัวกันละกัน
ฉลองกันแบบเรียบง่ายไปฟังเสียงน้องธัญญาจ้า
ไม่ได้มีเรื่องที่แบบคอขาดบาดตายหรือเรื่องที่แย่อะไรอย่างงี้มากมาย
ทำบุญมาตลอดเลยเราก็เลยรู้สึกว่า
ลาที่เหมาะสมจ้ะถูกต้องที่สุดแหมอายุยังน้อยอยู่เลยนะคุณผู้ชม